ผู้ว่าการกฟนนะคะก็แสดงปาฐกถาแก่ภาคธุรกิจโรงงานอุตสาหกรรมรายใหญ่นะคะ
รวมทั้งสิ้น หกสิบ หน่วยงานด้วยกันนะคะ เพื่อตอกย้ำการนำระบบสายไฟฟ้าลงใต้ดิน
แล้วก็อำนวยความสะดวกการเดินสายสื่อสารลงใต้ดินติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ร่วมแสดงวิสัยทัศน์ของกฟน.ในการมุ่งหน้านำระบบสายไฟฟ้าลงใต้ดิน
และอำนวยความสะดวกในการเดินสายสื่อสารลงใต้ดิน เพื่อให้ประเทศไทยก้าวสู่สมาร์ทเมโทร
เศรษฐกิจที่สำคัญที่เรากำลังขยายผลทำต่อก็คือ
ถนนพระรามสาม นะถนนรัชดา เอ่อถนน เอ่อ อืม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
ล้าน หลังจากเสนอไปท่านนายกก็เปรยๆมาบอกว่าอืมอืม

มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากถูกกับ
มันเป็นภาระที่เรียกว่า
ใหญ่มากเลย ใหญ่จริงๆ

สำหรับอนาคตของธุรกิจพลังงานอย่างโซลาร์ฟาร์มแนวดิ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
กฟนกำลังศึกษาเพื่อนำร่อง และพัฒนาระบบการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้เกิดความเสถียรมากที่สุด
ให้พร้อมรองรับความต้องการการใช้ไฟฟ้าที่เติบโตตามการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของรัฐและอุตสาหกรรมเมือง